ส่วนงานนี้ก็พังเหมือนกันคุณนัทพงศ์งานบวช
มันน่าจะจบลงด้วยดีนะคะแต่ว่าปรากฏว่างานเขาพังเลย
เพราะว่าวัยรุ่นไปตีกันในงานปัญหาเพราะว่าไปจีบแฟนของชาวบ้านค่ะ อ้าว
คุณผู้ชมได้ยินเสียงปืนด้วยใช่ไหมคะปึ้งปึ้งปึ้งเนี่ย
ผมวิ่งไกล ไปแล้วค่ะคืองานก็ไปแล้วค่ะ
งานก็พังเลยล่ะนะคะไม่มีใครอยู่แล้วล่ะ

นี่คือแบบวัยรุ่นเจ้าถิ่น ก็คงจะเป็นกลุ่มเพื่อนของคนที่บวชนั่นแหละค่ะ
ก็มีเจ้าถิ่นด้วยแล้วก็มีเพื่อนน่าจะมาจากต่างถิ่นด้วยนะคะ
เหตุการณ์เกิดขึ้นที่อำเภอบ่อพลอยจังหวัดกาญจนบุรีคนก็มากันเยอะเลย
วัยรุ่นเจ้าถิ่นเนี่ยไปแบบถูกใจผู้หญิงคนนึง
ก็เลยไปขอเบอร์เขาแต่เขามากับแฟนเขาก็ไม่ให้เบอร์

พอเขาไม่ให้เบอร์ไม่พอใจเข้าไปชกแฟนเขา
โอ้โหแล้วก็ไปทำร้ายผู้หญิงด้วย
หลังจากนั้นกลายเป็นสองฝั่งแล้ว

ปรากฏว่าเสียงปืนที่เราได้ยินเนี่ยฝั่งฝั่งเจ้าถิ่นเนี่ยคือจะชักปืนออกมาจะยิง
แต่เพื่อนเข้าไปแล้วไปงัดปืนขึ้นฟ้า
มันก็เลยกลายเป็นเสียงปืนดังลั่นขึ้นฟ้าไป

ถ้างัดไม่ขึ้นขึ้นมา ดูไม่จืด โอ้โห ดูไม่จืดมันคงจะเป็นอีกงานหนึ่งเลยค่ะไม่ใช่งานบวชอะนะคะคนถ่ายคลิปเขาเล่าให้ฟังคือคนถ่ายคลิปเนี่ยเขาเป็นหมอทำขวัญนาค แล้วขณะเดียวกันอีกหมวกหนึ่งเขาเป็นกู้ภัยด้วยวันนั้นเนี่ยเขาไปร่วมงานเพราะสนิทกับบ้านจัดงาน
ตอนที่เขากำลังเล่นโทรศัพท์ปรากฏเกิดเหตุการณ์แบบนี้ขึ้น

ฝั่งเจ้าถิ่นเขาไปขอเบอร์ผู้หญิงไปขอเบอร์ผู้หญิงไม่รู้ขอกันยังไง
ปรากฏว่าไม่ถูกใจกันหรือยังไงก็ฝ่ายเจ้าถิ่นไปลงมือเฟี่ยงขวดโซดามาก่อน
รอบแรกก็ไม่มีอะไรก็คนก็ห้ามกันไว้อยู่
รอบที่สองเขามาต่อยต่อยแฟนหญิงสาวนะครับ
พอหลังจากต่อยก็เกิดการลุกคือขึ้นไปเพื่อที่จะไปวิวาดกันไปตะลุมบอลกันไปมีเรื่องกัน
ฝั่งทางนู้นก็ชักปืนออกมาเพราะมีคนช่วยช่วยงัดปืนขึ้นฟ้า

ไม่อยากให้มันเกิดเหตุการณ์แบบนี้คือห่วงมาก

ไม่อยากให้มันมีการสูญเสียเกิดขึ้น
คืออยากให้ทุกคนสงบระงับสติอารมณ์นะครับ

เนี่ยค่ะก็ตามรายงานเขาบอกว่าสุดท้ายเนี่ยก็จบลงด้วยดี
น่าจะคุยกันได้หรือตกลงอะไรกันได้สักอย่างหนึ่งเนี่ยค่ะ
แต่ก็น่าเสียดายนะคะเพราะว่านี่เป็นงานบุญ
น่าจะได้อนุโมทนาบุญ
แต่กลายเป็นว่าต้องอโหสิกรรมแทน